ไปที่นี่กันหน่อยคุณผู้ชมนครราชสีมาเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเก็บเห็ดระโงกหรือเห็ดไข่หงที่เป็นราชินีของเห็ดขายช่วงนี้นะบอกเลยรายได้เป็นกอบเป็นกำ อ่ามา
เฉพาะบริเวณริมถนนช่วงสามแยกบ้านอังโกนห้วยทรายตำบลห้วยใหม่บ้านใหม่นะคะอำเภอคอนบุรี
ก็จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่หาของป่านำสินค้าเนี่ยที่หามาได้จากแถวในป่าเนี่ยนะ
มาวางขายกันเป็นจำนวนเยอะมากและในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาคุณค่ะ
ของป่าที่เอามาวางจำหน่ายแทบทุกเจ้าจะเป็นเห็ดอะไรรู้ไหม

เห็ดระโงกหรือว่าไข่หงอะเมื่อกี้ที่บอกไปอะเพราะเขาเรียกกันว่านี่คือราชินีเห็ด
ใช่คุณราชินีเห็ดเนี่ยมีภาษาอังกฤษด้วยนะ

หรือว่าภาษาอังกฤษต้องให้คุณชนะไง

ทำไมคิดนานมันยากเหรอ

ไปต่อราชินีเห็ดหรือว่าเจ้าเห็ดระโงกไข่หงนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่ามันจะเป็นเห็ดที่หาได้เฉพาะจากธรรมชาติเท่านั้นครับ

ดีกว่าเห็ดป่าชนิดอื่นเขาว่าอย่างนี้นะ

ในแต่ละวันก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยค่ะ
เอาเห็ดมาวางขายวันละสิบรายคุณ
เป็นสิบนะคะกว่าสิบรายด้วยซ้ำ
แต่ละรายเนี่ยก็จะมาวางขายเป็นกิโลกิโลเนี่ยเขาจะใส่ถุงเอาไว้แบบนี้
บอกเลยว่าสร้างรายได้วันหนึ่งหลักพันนะจ๊

ที่เขาเดินเข้าป่าไปเก็บเห็ดมา
คุณสุนันแหวกกระโทกนะคะอายุสี่สิบแปดปี
แม่ค้าขายเห็ดบอกว่าเห็ดที่ได้เนี่ยเอามาวางขายตรงจุดนี้
ซึ่งเป็นเห็ดที่ชาวบ้านเขาไปหาไปเก็บเห็ดมาได้แบบสดนะ
และที่สำคัญมันปลอดสารเคมีคุณ
ก็เลยทำให้ตรงเนี้ยเป็นที่นิยมของลูกค้าที่เขาจะมาซื้อหาเห็ดกันนะคะรายได้แล้วกันรายได้จะขายได้
ก็คือเห็ดเนี่ยจะได้รายได้ต่อวันในการขายวันละ สองพัน ถึง สี่พัน บาทคุณ
ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวบ้านเขาจริงเลยนะใช่ไหม
ว่าช่วงนี้เนี่ยฝนมันตกเยอะแล้วก็เลยทำให้เห็ดป่ามันออกเยอะ
ก็เลยมีรายได้ในช่วงนี้
ก็น่ายินดีกับชาวบ้านเขาด้วยนะลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้